ส่วนเรื่องนี้เป็นปัญหาที่นครราชศรีมาเขาบอกว่าจะมาทุกๆปีเลยในช่วงที่มีการเกี่ยวข้าวกัน

นะคะคือเป็นเรื่องของการใช้เส้นทางสัญจรในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่
แต่ว่ารถต่างก็ไปได้ยากหน่อยเพราะว่าชาวนาเนี่ยเอาข้าวมาตากบนถนนค่ะ

เป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็ถ่ายนะคะ
เส้นทางสัญจรในอำเภอบัวใหญ่ซึ่งเกษตรกรเนี่ยฤดูกาลนี้เขาก็จะเอาข้าวมาตากบนถนนแบบนี้แหละ
เมื่อกี้ตากซ้ายบ้างขวาบ้างอันนี้ตากซ้ายขวา
นี่สองฝั่งเลยนะคะคือเว้นช่องตรงกลางเอาไว้นิดเดียว
คือรถถ้าไปทางเดียวไปได้แต่ถ้าสวนนี่อาจจะยากนิดหนึ่งนะคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยถ่ายมาแล้วก็ มีข้อความบอกว่าอยากจะให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
เส้นไหนรถมากก็ไม่อยากให้ตากไม่ควรตากนะคะ
เส้นไหนรถน้อยก็พิจารณาเอาเน้นความปลอดภัยให้มากที่สุด
เขาบอกเจอทุกปีเลยเรื่องข้าวนะคะแล้วเส้นนี้เป็นเส้นเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน
ไม่ใช่เส้นทางสายหลักรถยนต์ค่อนข้างน้อยปัญหานี้เป็นปัญหาที่เจอมาทุกๆปีนะคะ
คลิปนี้ค่ะพอปรากฏออกไปก็มีโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ
บางฝ่ายก็เห็นใจชาวบ้านแต่บางฝ่ายก็บอกว่ามันก็เป็นเส้นทางที่รถใช้สัญจรก็ไม่ควรจะเอามาตากนะคะ
อยากจะให้มีระเบียบกันอาจจะ ต้องมีการพูดคุยกันหน่อยนะคะทั้งสองฝ่ายว่า ใช้พื้นที่ไหนแทนได้หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ครับอา อืม